พรรคอนาคตใหม่มีนโยบายเกี่ยวกับปัญหาปากท้องเกี่ยวกับภาคอีสานอยู่หลายตัวนะครับ
แต่ภายใต้เวลาจำกัด สอง นาที ผมขออนุญาตอธิบายผ่านเรื่องความเหลื่อมล้ำแทน
ความเหลื่อมล้ำในทางเศรษฐกิจและความเหลื่อมล้ำในทางโครงสร้างนะครับ
ที่เกี่ยวข้องนะครับไล่ไปตั้งแต่เรื่องเกษตรก้าวหน้า
เกษตรก้าวหน้าหมายถึงทุกวันนี้เนี่ยเกษตรกรจะมีสถานะเปรียบเสมือนเป็น
ผู้ใช้แรงงานที่ทำการเกษตรนะครับ
เราต้องการเปลี่ยนสถานะให้เกษตรกรได้กลายเป็นผู้ประกอบการ
เกษตรกรได้กลายเป็นผู้มีอำนาจในการกำหนดราคามากยิ่งขึ้น

ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยนะครับเมล็ดพันธุ์พวกนี้

ปัจจุบันเนี่ยมันขายอยู่ก็ไม่ไม่กี่เจ้าเท่านั้นเองนะครับ
สองนะครับคือเรื่องของการผลิต
เราจะสนับสนุนให้เกษตรกรมีการรวมตัวกัน
ได้เป็นเจ้าของโรงงานแปรรูปโรงงานอบข้าวโรงงานแปรรูปสินค้านะครับ

เพื่อจะทำให้สินค้าการเกษตรนั้นมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้น
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องของที่ดินทำกิน

เรามีนโยบายเรื่องปลดหนี้ปรับหนี้ให้กับเกษตรกรนะครับ
นี่คือส่วนเรื่องเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำในทางเศรษฐกิจนะครับ
ส่วนความเหลื่อมล้ำในทางโครงสร้างนะครับ
ที่ผ่านมาภาคอีสานถูกละเลยไปค่อนข้างมาก
เราได้รับทรัพยากรมาน้อยได้รับอำนาจต่างๆมาน้อยนะครับ
พรรคอนาคตใหม่จึงมีนโยบายสำคัญเรื่อง

เอาอำนาจการตัดสินใจอำนาจการจัดเก็บภาษี

ห้าสิบ นะครับอำนาจการตัดสินใจมาอยู่ที่นี่

โอกาสของคนอีสานมีค่อนข้างน้อยมากเมื่อเทียบกับที่อื่นนะครับ

เราหางานที่มีรายได้สูงในภาคอีสานได้น้อยมาก
ดังนั้นเราจะสร้างอุตสาหกรรมที่เกิดการจ้างงานที่ภาคอีสาน
นั่นก็คืออุตสาหกรรมการสร้างรถไฟนะครับแล้วก็รถเมล์ไฟฟ้า

เราจะได้การจ้างงาน ห้าแสน ตำแหน่ง
ดึงคนอีสานกลับคืนสู่บ้านเกิดของเขาครับ